มาเจอกับพวกเราสามคนได้ในรายการ

เส้นทางความรักของเอ็มเจนะครับ
เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันเลยนะครับ
ว่าความเป็นไปเป็นมาของเอ็ม

มาก สู้ได้สู้ได้

มันสายย่อไม่ไหววะเนี่ยเสียงดังกรอบ